ร่วมยินดีหน่อยเพราะว่าตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงต้นปี
งานแต่งงานเยอะมาก
เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปชมความบันเทิงในขบวนแห่ขันหมาก
บอกเลยว่าแต่ละงานที่รวบรวมมาสนุกแบบเต็มคาราเบลไปดูค่ะ
ขันหมากมาแล้ว
ขันหมากมาแล้ว
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสุดคึกคักแบบจัดเต็ม

แต่ละงานที่เรานำมาให้ดูจะสุดขนาดไหน
ไปดูกันได้เลยครับ
งานแรกที่จัดเต็มไม่ใช่เจ้าบ่าว
แต่เป็นพ่อเจ้าบ่าวที่จะเต็มทั้งลีลาและสินสอด
ย
ติโถบรรยากาศขบวนขันหมากม่วนคักคักนี้
เป็นของคุณสุนทรคลังชำนาญที่เป็นเจ้าบ่าว
ยกขบวนไปสู่ขอคุณทิติรัฐสิรินามนตรี
ที่โรงแรมชื่อดังในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อย่างที่เราเห็นไฮไลท์ของงานนี้ก็คือ
สองขาซึ่งแต่ละขามีน้ำหนักประมาณสามสิบกิโลกรัม
ส่วนเหตุผลที่ต้องนำขาวัวมาร่วมขบวนแห่นั้น
ก็เพราะครอบครัวของเจ้าบ่าวมีกิจการร้านอาหารอีสาน
ที่ขึ้นชื่อในจังหวัดชื่อว่าร้านสีก้อยเฝ้า
เมื่อลูกชายแต่งงานทั้งที
พ่อเจ้าบ่าวก็เลยจัดเต็มยกครัวเคลื่อนที่
พร้อมกุ๊กมือหนึ่งของร้านมาปรุงเมนูอีสาน
แขกได้ร่วมงานรับประทานกันแบบแซ่บ
คุณกระสินคลังชำนาญพ่อเจ้าบ่าวบอกว่า
เปิดร้านขายลาบก้อยมานานกว่าสิบสองปีแล้ว
จึงปิ๊งไอเดียนำขาวัวมาร่วมขบวนแห่ขันหมาก
พร้อมทั้งนำรถตู้ที่ตกแต่งในสไตล์วินเทจ
มามอบรับขวัญให้กับลูกสะพ้ายอีกด้วยจ้า
มาต่อกันที่ขบวนขันหมากของเจ้าบ่าว
ที่มีอาชีพเป็นนักมวยบอกเลยลีลาสยบคนทั้งงาน

อ่าเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ลีลาเด็ดขนาดนี้ลูกเต็มบ้านล้านเต็มเมืองแน่
หลายคนอาจจะสงสัยว่าคนไหนคือเจ้าบ่าว
หนุ่มนักมวยคนนี้แหละครับคือเจ้าบ่าวของงานนี้
แล้วที่เขาไม่ได้มาในชุดไทยหรือชุดสูตร
เหมือนงานวิวาทั่วไปเพราะเขามีอาชีพเป็นนักมวย
แถมยังได้โชว์ซิกแพคและความแข็งแกร่ง
ให้ทุกคนได้เห็นอีกด้วยโดยคุณจักรเพชรยกขบวนขันหมาก
พร้อมหอบสินสอดนับแสนไปสู่ขอเจ้าสาว
ชื่อว่าคุณนุจรีเพชรอาลำ
เป็นนางเอกลิเกในตำบลท่าโพ
อำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานี
ซึ่งกว่าเจ้าบ่าวจะฝ่าด่านกั้นประตูเงินประตูทองได้
เขายอมทำทุกอย่างทั้งรำลิเกโชว์ลีลาการไหว้ครู
และอวดลีลาแดนสุดพริ้ว
งานนี้ถือว่าเรียกเสียงฮาจากเหล่าบรรดากองเชียร์
ที่มาร่วมงานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับ
ด้านเจ้าสาวก็ไม่น้อยหน้าร้องลิเกโชว์ได้อย่างภัยร้อ
มารอรับเจ้าบ่าวเข้าบ้านเพื่อทำพิธีสู่ขอกันตามประเพณี
แถมยังมีการผลัดกันหอมแก้มและตะโกนบอกรักกันอีกด้วย

มันจะเกินปุ๋ยมุ้ยอะ
และเรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นสีสันในงานแต่งที่สนุกจัดเต็ม
ที่เรานำมาเรียกรอยยิ้มและเสียงหาให้กับคุณผู้ชม
ได้คลายเครียดกันไปครับ
อ้าวชาย โย
ชัยโยชัยชัยชัยโยโยโย
ยินดีกับทุกงานด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นงานมงคล
เรียกสิ่งมงคลในเช้าวันจันทร์แบบนี้เลย พอแล้ว ใช่

อยากยินดีกับเขา ไม่ต้องรอยินดีกับคุณอยู่